ไปดูต่อจากไก่ไปดูลิงกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คราวก่อนอิ่มไม่พลอยเขาพาไปเลี้ยงนะ
ทุเรียนเป็นตันอิ่มหรือยัง อะไรดิฉันไม่ใช่ช้าง

สารพระการคุณผู้ชมค่ะพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยเขา

ปกติเนี่ยเห็นแต่ลิงกินกล้วยกินแตงโมมา
คราวนี้แหมทุเรียนหน่อยดีกว่านะ

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะพี่เขาก็เลยย่องไปตลาดไทยอีกครั้งหนึ่ง
เตรียมขนทุเรียนหนึ่งตันเอาไปฝากอีกรอบนึงค่ะ
มิถุนายนนี้ก็แพลนเอาผลไม้
ไปให้ปางช้างด้วยที่พัทยาชนบุรีได้กินกันอีก

คิวไว้แล้วนะจะตระเวนไปช่วยช้างม้า

ก็มีที่อำเภอศรีราชา
ก็ไปที่พัทยาแล้วก็ไปที่สัตหีบ
จริงเลยแหล่งท่องเที่ยวเลยของประเทศไทยแต่นักท่องเที่ยวไม่มีนะครับ
ก็มีช้างอยู่ประมาณร้อยประมาณร้อยห้าสิบหรือร้อยหกสิบเชือกประมาณนี้ครับ
ส่วนเรื่องเงินรับบริจาคตอนนี้ยอดได้ประมาณเจ็ดล้านกว่าบาท
ซึ่งเป็นปกติแล้วยอดเงินบริจาคของพี่ท็อปพี่ไทยจะเยอะกว่านี้
พี่เขาบอกว่าเข้าใจนะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
แต่ว่าพี่น้องคนไทยก็ยังมีน้ำใจบริจาคกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ยังไงก็ตามก็พร้อมจะควักเงินช่วยเหลือเต็มที่
เอาที่สุดกำลังความสามารถที่จะทำได้ต่อไปค่ะ
เอาเท่าที่มีนะครับอย่างเงินของคุณบินบริษฐ์เขาก็ยังมีอยู่ที่เอาเป็นกองกลาง
ผมก็ไปช่วยเหลือบ้างนะครับเท่าที่จะดูแลกันไป โอ้โหสนับสนุนทุกโครงการดีๆของพี่ท็อปพี่ไทยอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะนี่แหละฮีโร่ตัวจริง
เขาเรียกว่าฮีโร่เดินดินนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมอยากจะร่วมบริจาคก็เข้าไปดูที่เพจของเขากันได้นะ